เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นช่วงประมาณตีสามเมื่อคืนก่อน

มีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
มีกลุ่มพนักงานบริษัทเอกชน
ไปมีเรื่องทะเลาะกับกลุ่มคนงานร้านเฟอร์นิเจอร์
นี่เขาปลาระเบิดใส่กันน่ะ

แล้วกลุ่มคนงานร้านเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเขาตั้งวงกินเหล้าอยู่หน้าร้าน
แล้วร้านเฟอร์นิเจอร์อยู่ข้างกับร้านขายยา
ทีนี้พอทะเลาะกันปลาระเบิดใส่กันร้านขายยาเขาไม่รู้เรื่อง

ลูกแรกมันไม่ทำงานค่ะมันไม่ระเบิดค่ะแต่ลูกสองมันระเบิดค่ะ
ลูกแรกไม่ทำงานเลยต้องตามด้วยลูกสอง
ลูกสองมันระเบิดแบบนี้ค่ะโอ้โหเสียงระเบิดเนี่ยดังสนั่นเลยค่ะ
กระจกเขาก็ได้รับความเสียหายรถเขาก็ได้รับความเสียหาย
หลอดไฟหน้าร้านก็แตก ถึงขั้นต้องปาระเบิดใส่กันเนี่ย ครับ เออ
ทางเจ้าของร้านขายยาเขาก็โพสต์เอาไว้นะคะ
สำหรับภาพนี้นะคะก็เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีแล้วค่ะ
ผู้โพสต์ชื่อว่าเพศรัชกรฤทธิ์พอกภูลขำนะคะ
เป็นเจ้าของร้านขายยาที่อยู่ข้างกับร้านเฟอร์นิเจอร์แล้วกลุ่มคนงานร้านเฟอร์นิเจอร์นั่งดื่มเหล้ากันอยู่หน้าร้าน
แล้วก็มีกลุ่มพนักงานบริษัทเอกชนที่ที่ทำงานของเขาอยู่ตรงกันข้ามกับร้านเฟอร์นิเจอร์
แล้วก็เหมือนกับเขม่นกันทะเลาะกันนะคะ คนโพสต์เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้นะคะ
เวลาประมาณตีสามสิบสามนาทีสิบสามมิถุนายนค่ะ
มีคนทะเลาะกันสองกลุ่มนะคะตรงข้ามปากซอยสาธุประดิษฐ์ห้าสิบเจ็ด
ทะเลาะแล้วปลาระเบิดใส่กันปลาระเบิดมาที่ร้านขายยาค่ะ
ที่มีชื่อว่าห้องยาสาธุ ระเบิดลูกแรก ปามาแล้วก็กระแทกกับประตูร้านยา
แต่ระเบิดลูกแรกมันไม่ระเบิดนะคะ สักแป๊บหนึ่งพอระเบิดลูกแรกไม่ระเบิดเนี่ย
มีคนมาเก็บระเบิดไปด้วยนะครับคาดว่าจะเป็นกลุ่มคนก่อเหตุนี่แหละ
สักพักหนึ่งลูกที่สองมานี่ ระเบิดลูกที่สองมาเลย
ลูกที่สองเนี่ยร้านเขาเสียหายนะคะกระจกรถแตก
เขาก็แจ้งความเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็หวังว่าตำรวจจะรีบจัดการแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอีก
คนโพสต์เขาติดแฮชแท็กเอาไว้ว่าร้านยาไม่ควรโดนระเบิด

ในภาพเนี่ยค่ะจะเห็นว่าคนก่อเหตุสองคนขี่รถจักรยานยนต์สวมหมวกกันน็อกปาระเบิดปิงปอง
ใส่กลุ่มคนงานร้านเฟอร์นิเจอร์สองลูกอะนะคะ
และอย่างที่บอกลูกแรกมันระเบิดด้านลูกที่สองเนี่ยมันระเบิดจริง
ชาวบ้านเขาแตกตื่นนะคะตีสามกว่าสิบสามมิถุนายนก็คือเมื่อคืนก่อนอะ
เจ้าของร้านขายยาบอกว่านี่ยังโชคดีนะที่กระจกร้านมันไม่แตกทั้งหมด
แต่กระจกรถน่ะมันแตกเพราะว่ารถจอดอยู่ข้างร้านตอนนี้ก็ส่งรถซ่อมไปละ
แต่คนที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะอันดับแรกที่เจ้าของร้านขายยาบอกก็คือขอบคุณนะ
ที่ขอบคุณก็คือไอ้ระเบิดลูกแรกที่ปลามาแล้วมันด้านมันไม่ระเบิด
ขอบคุณที่มาเก็บไปดีกว่าปล่อยทิ้งไว้ไม่รู้มันระเบิดตอนไหนก็ไม่รู้
อันนี้ขอบคุณนะ แล้วจะได้เห็นด้วยว่าใคร
ใช่ ไม่อย่างนั้นถ้าทิ้งไว้ตอนเช้าไงคนไปกวาดถนนคนเดินผ่านไปผ่านมา
อาจจะได้รับอันตรายนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ตำรวจก็เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดชัดอยากให้ตำรวจจับตัวมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ

อยู่ดีก็ได้ยินเสียงระเบิดขึ้นมาแล้วก็มีแสงขึ้นมานะครับ
ก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ก็ออกมาดูตรงบริเวณหน้าต่างก็ไม่เห็นอะไรนะครับ
คิดว่าน่าจะเป็นหม้อแปลงระเบิดนะครับก็เลยไม่ได้สนใจอะไร
แต่พอเช้าขึ้นมาครับได้ทราบข้อมูลจากพี่สาวครับว่า
มีน่าจะเป็นระเบิดแล้วก็กระจกรถพี่แตก
แล้วก็หลอดไฟหล่นลงมาครับ
จากนั้นก็มีการ ไปเช็คกล้องวงจรปิดนะครับ
ก็พบว่ามีสอง สองอะไรอะแก๊งที่เขาทะเลาะกันนะครับ

ทีนี้ที่ที่เห็นนะครับครั้งแรกที่เขาปลามาเนี่ย
ระเบิดลูกแรกได้โดนตรงร้านยา แต่โชคดีที่ไม่ระเบิดนะครับ

ต้องรู้สึกขอบคุณเขาก่อนเพราะว่าระเบิดลูกแรกที่มันไม่ระเบิดเนี่ย
เขากลับมาเก็บซึ่งถ้าตอนเช้าเขาไม่กลับมาเก็บนะครับ
พนักงานกวาดขยะหรือใครก็ตามที่มาเจออาจจะระเบิดได้
อันนี้ต้องขอบคุณด้วยแต่ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นเหตุการณ์แบบนี้กับใครก็ตามนะครับ
ก็อย่าทะเลาะกันแต่ว่าคนอื่นเสียหายเถอะครับ
ส่วนร้านเฟอร์นิเจอร์ค่ะที่อยู่ติดกับร้านขายยานะคะ
พนักงานร้านบอกว่าช่วงเกิดเหตุได้ยินเสียงระเบิดดังลั่นเลย
ก็รู้แล้วว่าเกิดเรื่องแน่เกิดเรื่องหน้าร้านแน่นอน
ตอนนั้นตกใจมากทุกคนแตกตื่นกันหมดเลยอะค่ะ
ไม่เคยมีเหตุการณ์ในลักษณะนี้แถวนี้มาก่อนนะคะ

เพราะว่ามันเสียงดังมากค่ะ
เห็นลูกน้องวิ่งกันเข้าบ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าปกติเขากินกินทานทานกันก็ประมาณเที่ยงคืนตีเที่ยงคืนเขาก็เข้าบ้านอยู่แล้วค่ะ
เข้าบ้านแต่วันนั้นกินถึงตีสามกว่า
ยังไม่ยอมเข้าบ้านก็เลยไม่คิดว่าเป็นลูกน้องพอมาดูลงมาดูอ้าวลูกน้องตัวเองนี่นาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตื่นตนกตกใจกันเพราะว่าไม่เคยไม่เคยเกิดขึ้นนะคะไม่เคยมีระเบิดมาปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เคยมีไม่เคยมีแถบนี้ไม่เคยมีเพิ่งจะมีเนี่ยค่ะ
ก็ตกใจกันหมดนะคะ อืมเป็นพื้นที่สอนอบางโพงพางนะคะ
ตำรวจสนบางโพงพางก็บอกว่าได้เรียกกลุ่มคนก่อเหตุแล้วก็ฝ่ายคนงานร้านเฟอร์นิเจอร์เนี่ย
ไปสอบสวนแล้ว ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วนะคะ ครับ
เมืองต้นเนี่ยเหมือนกับว่าทั้งสองกลุ่มตั้งวงดื่มเหล้ากัน
แล้วก็อยู่ตรงข้ามกันพอดื่มเหล้าเมาทั้งคู่ตะโกนท้าทายกันไปท้าทายกันมา
โมโหมีเรื่องทะเลาะกันปลาระเบิดใส่กันเป็นระเบิดปิงปอง
ก็เกิดขึ้นเป็นประจำนะฮะและคนที่เดือดร้อนก็มักไม่ใช่
ไอ้กลุ่มที่มันก่อเหตุกัน ก็จะเป็นชาวบ้านที่ถูกลุกหลงเดือดร้อนกันไปทั่ว ใช่
โตโยต้าแคมรี่ของเขาจอดข้างร้านขายยาเสียหายเลยนะคะ